แต่ว่าเช้าวันนี้เนี่ยอยากจะให้พื้นที่ข่าวไปที่สถานการณ์ที่เรือนจำ
จังหวัดนราธิวาสเพราะว่ามีการตรวจภายในเรือนจำ
ผู้ต้องขังทั้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
แล้วก็มีผู้ต้องขังเสียชีวิตไปแล้วสองราย
ตอนนี้เนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็ได้ส่งทีมลงไปดูในพื้นที่
คือนอกเหนือจากดูแลในเรือนจำแล้วเนี่ยคุณผู้ชมคือต้องดูโดยรอบเรือนจำด้วยนะ
แล้วก็ประชาชนในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเขารู้สึกยังไงบ้างกับข่าวนี้
เมื่อคืนนี้ในรายการไทยรัฐนิวส์โชว์ดิฉันก็ได้สัมภาษณ์ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุข
ในแพทย์โสพลเมฆทนท่านประหลัดบอกแบบนี้ค่ะ
บอกว่าสำนักระบาดวิทยารายงานว่ามีผู้ต้องขังในเรือนจำนราธิวาส
มีอาการคล้ายไข้หวัดใหญ่จำนวนมากกว่า ห้าร้อย คน
พบผู้ป่วยตั้งแต่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
แล้วก็มีผู้ป่วยมากขึ้นในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม
คนต่อวันเลยคุณผู้ชมก็เลยมอบหมายให้ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนราธิวาส
สำนักควบคุมโรคที่ สิบสอง สงขลา ส่งทีมสอบสวนโรคเข้าไปดำเนินการคัดกรอง
ภายในเรือนจำนราธิวาสมีอยู่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเก้า คนนะคะ
แบ่งเป็นผู้ต้องขัง หนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ด คน เจ้าหน้าที่ สามสิบแปด คน
มีผู้ป่วยทั้งสิ้น สามร้อยเจ็ดสิบเก้า คน เป็นผู้ต้องขัง สามร้อยเจ็ดสิบห้า คน
เจ้าหน้าที่ สี่ คน คิดเป็นอัตราป่วยร้อยละ ยี่สิบสาม โดยมีผู้ต้องขังเสียชีวิตไปแล้ว สอง คน
แต่ท่านประหลัดบอกแบบนี้นะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ย

แยกตัวออกมาอยู่ที่โรงพยาบาลเพราะว่ายังต้องดูแลอาการอย่างใกล้ชิด
แค่สี่คนเองนะที่เหลือเนี่ยหายแล้ว
แล้วก็สถานการณ์ภายในเรือนจำนราธิวาสตอนนี้ถือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ควบคุมได้แล้ว
แต่ต้องดูแนวทางป้องกันด้วยคุณผู้ชมสำหรับแนวทางป้องกันก็จะมีการคัดกรองผู้ป่วยเพิ่มเติม
จ่ายยาต้านไวรัสโอเซลทามีเวีย สอง เม็ด ห้า วันจำนวน สามร้อยสิบ ราย
ให้กับกลุ่มที่มีอาการในลักษณะของเป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะ
หญิงตั้งคันคนที่มีโรคประจำตัวโรคหอบหืดรวมถึงโรคเรื้อรัง
แล้วก็มีการให้วัคซีนไข้หวัดใหญ่กับเจ้าหน้าที่เรือนจำด้วย

ให้ความรู้เรื่องของการป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ให้กับนักโทษ
รวมถึงเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะใช้เจลล้างมือสวมหน้ากากอนามัย
และถุงมือนี่เป็นแนวทางในการป้องกันเพื่อไม่ให้ติดเชื้อกันเพิ่มเติม
แต่คุณผู้ชมคะจนถึงวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้า
ตัวเลขผู้ป่วยเนี่ยลดลงนะคะ เพราะว่าเริ่มได้รับยาต้านไวรัสโอเซลทามิเวีย
แต่ก็ต้องมีการเฝ้าระวังอยู่ตอนนี้กำชับทุกสถานบริการ
ต้องรายงานเข้าระบบเฝ้าระวังเพื่อตรวจจับการระบาด
รวมทั้งการทำความสะอาดพื้นที่ภายในบริเวณเรือนจำทุกวัน
โรคสงบคือเขาจะมีน้ำยาซักฟอกหรือว่าน้ำสบู่
ทำความสะอาดภายในเรือนจำแล้วก็ต้องเตือนประชาชนด้วยค่ะ
ถ้าใครเริ่มรู้สึกเหมือนป่วย มีไข้สูงเฉียบพลัน ค่ะ
เมื่อยตามตัวปวดศีรษะหยุดงานหยุดเรียนก่อนพักก่อน
ไปหาคุณหมอสวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อนะคะ
คือตอนนี้ต้องเน้นในเรื่องของการป้องกันและเฝ้าระวัง
คือพอเป็นข่าวมาคนในพื้นที่เขารู้สึกยังไง
มีการป้องกันเฝ้าระวังกันยังไง
เพราะนอกจากในเรือนจำนราธิวาสแล้วคนในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส
ถือว่าเสี่ยงไหมสำหรับการติดเชื้อไข้หวัดใหญ่
เพราะว่าท่านประหลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
สำหรับเรื่องของไข้หวัดใหญ่เนี่ยนะคะก็เลยต้องเตือน
ตอนนี้มีรายงานผู้ป่วยทั่วประเทศ หกหมื่น คน
เสียชีวิตหกคนก็เลยต้องเตือนจริง

เดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์ล่าสุดกันหน่อยค่ะ
คุยกับนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัย
รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะ

ในเรือนจำนราธิวาสตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงคะ
ในส่วนของสถานการณ์ล่าสุดนะครับ
ก็คงจะเป็นเหมือนอย่างที่ท่านประหลัดให้ข่าวเมื่อวานนะครับ
ว่าในส่วนของภาพรวมเนี่ยเราเริ่มพบผู้ป่วยเนี่ย
จำนวนลดลงนะครับเพราะว่าตั้งแต่เราได้รับทราบข่าว
แล้วเข้าไป ดำเนินการสอบสวนควบคุมโรคเนี่ย
เราก็จะให้ยาในส่วนของผู้ป่วย
พร้อมกับในเรื่องของการแยกคนที่ป่วยออก
พร้อมในเรื่องของการปรับปรุงสุขาพิบาล
กับในเรื่องของสุขลักษณะส่วนบุคคลนะครับ
เพราะฉะนั้นจำนวนผู้ป่วยรายใหม่เนี่ยลดลงตามลำดับนะครับ
ในส่วนของผู้ป่วยที่มีอาการหนัก
จนต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลนะครับ

ก็คือเริ่มต้นเนี่ยเราส่งผู้ป่วยเนี่ย

ก็จะมีในส่วนของที่เสียชีวิตเนี่ยไปสองลายนะครับ
ทางด้านนี้นะครับแล้วก็มีสองลายนะครับ
ที่มีอาการหนักนะครับต้องใส่ ท่อช่วยหายใจนะครับ
ส่วนลายที่เหลือเนี่ยก็จะมีระยะในเรื่องของการเฝ้าระวังนะครับ
เมื่อพ้นของการเฝ้าระวังไปแล้วก็อาการปกติดีเนี่ย
เราก็จะส่งกลับนะครับแล้วก็ให้ติดตามอาการเนี่ย
อยู่ทั้งหมด สิบสี่ วันนะครับ จนกระทั่งไม่มีผู้ป่วยรายใหม่นะครับ
ค่ะ หมายความว่าตัวเลขก่อนหน้านี้ที่บอกว่า
มีผู้ป่วยทั้งหมดเนี่ยสามร้อยเจ็ดสิบเก้าคนก็ส่งกลับไปบ้างแล้ว
เหลือเพียงแต่คนที่ป่วยหนักเหรอคะ?
ครับคือภาพโดยรวมอย่างนี้นะครับ
เมื่อกี้ที่ที่ได้ให้ข้อมูลนะครับแล้วก็ท่านประหลัดให้ข้อมูลเมื่อวาน
ก็คือว่าตัวการเกิดโรคครั้งนี้เนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่สิบห้านะครับ
เพราะนั้นก็จะมีผู้ป่วยทยอยมาเรื่อยๆนะครับทางด้าน นี้ ค่ะ
แล้วเราเนี่ยได้รับรายงานเนี่ยในวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ
ทีมก็ลงไปเลยทันทีนะครับทางด้านนี้เนี่ย
พอเราลงไปปั๊บเราก็จะคัดกรองนะครับเราคัดกรองเนี่ย
จำนวนนะครับรวมทั้งในส่วนของผู้ต้องขังกับเจ้าหน้าที่เนี่ย
ทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ทางด้านนี้พบผู้ป่วยเนี่ย
ซึ่งมีตั้งแต่มีอาการน้อยจนกระทั่งมีอาการมากเนี่ย
รวมสามร้อยเจ็ดสิบเก้าในจำนวนนี้นะครับเก้ารายเราส่งโรงพยาบาลนะครับ
ที่เหลือนั้นก็หมายความว่าเขาก็จะเป็นเหมือนตัวไข้หวัดธรรมดา
แต่เราจำเป็นที่จะต้องแยกนะครับแต่เนื่องจากว่าพื้นที่จำกัดในเรือนจำนะครับ
เพราะฉะนั้นเราแยกเป็นกลุ่มพร้อมกับในเรื่องของอย่างที่ผมนำเรียนนะครับ
เราให้ศึกษาให้วัสดุป้องกันนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้ากากอนามัยเจลล้างมือแบบนี้นะครับ
แล้วก็ในเรื่องของการแยกกลุ่มคนที่ยังไม่ป่วยเนี่ยออกไปอยู่อีกพื้นที่หนึ่งนะครับ
เพราะฉะนั้นตัวเลขตอนนี้เนี่ยผู้ป่วยก็ยังคงพบนะครับในแต่ละวัน
แต่จำนวนมันจะเริ่มลดลงลดลงมันไม่ได้เป็นกลุ่มก้อนเหมือนตอนช่วงต้นนะครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปจัดการหรือดำเนินการนะครับ
ค่ะ ต้องถามท่านรองปลัดตรงๆแบบนี้พอมีข่าวคนตกใจนะคะท่านคะ
เพราะว่าตัวเลขมันดูโอ้โหมันเหมือนจะเยอะเหมือนเป็นสถานการณ์ที่รุนแรง
เป็นข่าวใหญ่เป็นเรื่องใหญ่จริงแล้วมันมันน่ากลัวมันรุนแรงไหมคะ
ก็เรียนพี่น้องประชาชนนะครับต้องต้องตระหนักไว้แต่อย่าตนกนะครับ
จากการที่ตัวเลขมันเยอะเนื่องจากว่าเรือนจำนี้นะครับ
จะมีผมใช้คำว่ามีคนอยู่ในเรือนจำเนี่ยเกือบ สองพัน คนนะครับ
ก็คือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าคน ในจำนวนนี้จะมีทั้งเจ้าหน้าที่
แล้วก็บุคลากรของเรือนจำกับในส่วนของนักโทษนะครับ
ปัญหาที่ พบจำนวนผู้ป่วยมากเนี่ยก็คงจะมาจากผมใช้คำว่า
พื้นที่ของเรือนจำเนี่ย มีขนาดจำกัดนะครับ
แล้วตัวโรคพวกนี้มันเป็นโรคติดต่อนะครับจากการสัมผัส
แล้วก็ผมใช้คำว่าตัวน้ำมูกคัดหลั่งซึ่งตัวพวกนี้เนี่ย
บางทีถ้าเราไม่ได้ผมใช้คำว่าทำความสะอาดเรือนจำให้ดีพอเนี่ย
คนเวลาไปจับมาสัมผัสทางด้านนี้แล้วก็เข้าสู่ในส่วนของระบบทางเดินหายใจ
พวกนี้ก็จะติดเป็นกลุ่มก้อนได้มากนะครับทางด้านนี้
คราวนี้ถ้าเกิดออกมาอยู่ในพื้นที่ข้างนอกเนี่ยพื้นที่มันจะเริ่มโล่งนะครับ
ทางด้านนี้แล้วก็คนไม่ได้อยู่กันแออัดเหมือนอยู่กับในส่วนของทางเรือนจำ
เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะพบในเรื่องของผมใช้คำว่าคนติดต่อเป็นกลุ่มมากๆแบบนี้จะน้อยนะครับ
ยกเว้นในกรณีของพื้นที่แออัดบางประเภทเช่นโรงเรียนนะครับโรงภาพยนตร์หรือไม่ก็ค่ายทหาร
ซึ่งในส่วนนั้นเนี่ยเราได้ทำการสื่อสารแล้วก็ผมใช้คำว่า ให้ดำเนินการในเรื่องของการป้องกันไปแล้วครับ
ค่ะ ถ้าจะให้สรุปว่าตอนนี้สถานการณ์ในเรือนจำนราธิวาสถือว่าควบคุมได้แล้วหรือยังคะ
ตอนนี้อยู่ในฐานะควบคุมได้แล้วครับเพราะว่าจำนวนผู้ป่วยรายใหม่เนี่ยเริ่มลดลง
แล้วก็เราดำเนินการในเรื่องของการให้การเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องก็คือหากใครมีไข้นะครับหากใครไปสัมผัสกับในส่วนของผล
คำว่านักโทษที่ป่วยเนี่ยเราทำรายชื่อแล้วก็ขึ้นทะเบียนไว้นะครับจากด้านนี้
แล้วก็พวกนี้จะต้องติดตามอย่างต่อเนื่องไปเนี่ยไม่น้อยกว่า สิบสี่ วันนะครับ
ส่วนที่สองนะครับที่ผมใช้คำว่าเป็นข้อมูลที่แสดงว่าตัวลักษณะของการที่เราควบคุมได้ก็คือว่า
พื้นที่ที่อยู่รอบเรือนจำเนี่ยก็จะมีชุมชนนะครับเรายังไม่พบในส่วนของผู้ป่วยในนะครับชุมชนโดยรอบของเรือนจำครับ
ค่ะ ประชาชนในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสชุมชนโดยรอบเขาเขามีความเข้าใจขนาดไหนคะ
เราต้องไปให้ข้อมูลเขาเพิ่มเติมเขาตื่นตระหนกกันไหม
ยังไงบ้างคะมีเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปดูสำหรับประชาชนในพื้นที่ไหมคะ
เราได้ลงไปนะครับทางด้านนี้เนี่ยในเรื่องของการสื่อสารอันดับแรก
ในกรณีส่วนที่สามอยู่ก็คือถ้าหากเริ่มมีอาการไข้น้อยๆมีอาการเหมือนไข้หวัดเนี่ย
ตัวโรคพวกนี้มียารักษานะครับมันเป็นยาต้านไวรัสนะครับ
ทางด้านนี้ เพราะฉะนั้น ตัวยาพวกนี้พอให้เข้าไปป๊อประบบของร่างกาย
ก็จะสามารถผมใช้คำว่าจากการในเรื่องของตัวเชื้อไวรัสเนี่ยควบคู่กันไป
ทางด้านนี้ก็จะทำให้ในเรื่องของอาการป่วยนั้นเนี่ยไม่ได้กลายเป็นอาการรุนแรงนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปอดบวมหรือระบบทางเดินหายใจเนี่ยล้มเหลวที่ตามมา
ประเด็นสุดท้ายที่สำคัญอยู่อย่างที่บอกนะครับ
ตัวโรคพวกนี้มันไม่ได้หมายความว่าติดกันง่ายๆนะครับ
มันจะติดต่อเมื่อเราไปสัมผัสสารคัดหลั่งของส่วนของตัวผู้ป่วย
แล้วก็ผมใช้คำว่านำเข้ามาสู่ในเรื่องของตัวระบบทางเดินหายใจของเรา
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทำความสะอาดสภาพสิ่งแวดล้อมดีๆหรืออะไรจากพวกนี้นะครับทางด้านนี้เนี่ย
โอกาสที่จะพบในส่วนของตัวผู้ป่วยที่เป็นกลุ่มก้อนก็จะน้อยลงไปมากๆนะครับ
ค่ะเอาละค่ะเช้านี้ขออนุญาตสอบถามท่านรองประหลัดเพียงเท่านี้นะคะ

ท่านรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ท่านก็ย้ำว่าตอนนี้เนี่ยถือว่าสถานการณ์ภายในเรือนจำนราธิวาสควบคุมได้
เพราะว่าจำนวนผู้ติดเชื้อไม่มีแล้วไม่มีแบบติดเชื้อเพิ่มขึ้นไม่มี
สำหรับคนที่ติดเชื้อหนักก็แยกออกไปในโรงพยาบาล
แล้วก็คนที่หายแล้วก็มีการแยกเฝ้าระวังเอาไว้แบ่งเป็นกลุ่ม
แล้วก็ดูแลในเรื่องของความสะอาดในเรือนจำ
ส่วนประชาชนในพื้นที่เนี่ยเขารู้สึกยังไงเขามีการดูแลยังไง
อันนี้ก็ต้องคุยกับผู้สื่อข่าวในพื้นที่เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะก็ต้องไปดูเรื่องของความตื่นตัวกันด้วย

ไปพูดคุยกันค่ะกับคุณสุรยาสาเรศผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดนราธิวาสนะคะ

สถานการณ์ ความตื่นตัวเป็นยังไงบ้างคะสำหรับประชาชน ค่ะ
ค่ะสำหรับพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเองนะคะ
ให้ลงพื้นที่เร่งทำความเข้าใจกับประชาชน
รวมถึงตามสถานที่ชุมชนต่างก็มีการแจกเจลล้างมือในการใช้

สำหรับประชาชนที่จะเดินทางมาใช้บริการด้วยค่ะ
อย่างที่เรือนจำจังหวัดนราธิวาสเอง
สำหรับญาติผู้ต้องขังที่จะเดินทางมาพบผู้ต้องขังเองทุกคน
ก็จะมีการใช้เจลล้างมือค่ะ
รวมถึงมีการแจกหน้ากากอนามัยด้วย
ซึ่งตรงนี้ก็ถือเป็นมาตรการในการป้องกันขั้นต้น
สำหรับในพื้นที่อะค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขณะในส่วนที่โรงพยาบาลนราธิวาสเอง
หลังจากที่มีกลุ่มผู้ป่วยที่คาดว่าติดเชื้อเข้าไปรักษา
ในส่วนของโรงพยาบาลเองก็มีการกันห้องติดเชื้อไว้
ซึ่งตอนนี้มีผู้ติดเชื้อรายดังกล่าวทางโรงพยาบาลบอกว่า
ในวันนี้อาจจะต้องย้ายไปห้องรวมแล้ว
ว่าสถานการณ์ดีขึ้นตามลำดับแล้วอะค่ะค่ะ
เอาละค่ะสอบถามจากคุณสรยาเพียงเท่านี้นะคะ
ขอบคุณนะคะคุณสุริยาเป็นผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดนราธิวาสนะคะ
เดี๋ยวเราก็จะติดตามความคืบหน้าสำหรับประเด็นนี้เรื่อยๆ
เพราะว่าตัวเลขตอนแรกมันฟังดูน่ากลัว
แต่ฟังดูข้อมูลจากทางกระทรวงสาธารณสุขล่าสุดก็คือ

ใช่ค่ะความรู้ความเข้าใจเนี่ยสำคัญที่สุด